มาช่วงนี้คึกคักกันหน่อยคุณผู้ชม

ใช่แล้วเก้านาฬิกาห้าสิบนาทียังอยู่กับเราสามคน

และในช่วงนี้เป็นช่วงของการตลอดเที่ยว
เที่ยวเที่ยวเที่ยว ไปเที่ยวกันเลยไปเที่ยวแบบอนุรักษ์ด้วย
ไปช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้กันหน่อยนะคะ

ที่นี่มีดอกกล้วยไม้นารีเหลืองกระบี่

ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนที่เขาแบบลอกลักลอบซื้อกล้วยไม้ไง

ปลูกกล้วยไม้กันหน่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
ไปติดตามความสวยงามและกิจกรรมดีนี้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
กล้วยไม้ที่กำลังเจริญงอกงามอยู่ตามซอกหินเขาช้างหมอบ

พื้นที่บ้านอ่าวน้ำตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
คือกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่
ที่กำลังอยู่ในสถานะใกล้ศูนย์พันธุ์
ทั้งหมดนี้ถูกนำไปปลูกโดยนักท่องเที่ยวที่มาเยือนชุมชนแห่งนี้
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มธรรมชาติ
ที่เคยถูกมนุษย์ลุกรานและทำลาย

ผ่านกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้พื้นถิ่นบ้านอ่าวน้ำ
ที่มีพี่สมศักดิ์ปานบุญหรือบังหมาด
วัย สี่สิบเจ็ด ปีเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์
หมาดบอกว่าเมื่อก่อนกล้วยไม้ได้ลดลงจนเกือบจะศูนย์พัน
จึงรวมกลุ่มกับชาวบ้านอีกสี่คน
เพาะพันธุ์กล้วยไม้พันเหลืองกระบี่เมื่อปี สองพันห้า
และเริ่มนำไปปลูกคืนสู่ป่าที่เขาช้างหมอบ
ถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมของพวกมันเมื่อปี สองพัน

รองเท้านารีเหลืองกระบี่ตัวหนึ่งเป็นตัวหลักอยู่

ก็เลยต้องเสาะหาจากธรรมชาติบางส่วนนะครับ
ทำให้ในธรรมชาติเนี่ยเหลือน้อย
แล้วก็บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยมีเลยครับผม
ทางกลุ่มของเราก็เลยคิดเรื่องต้องอนุรักษ์
พันธุ์กล้วยไม้พื้นถิ่นรองเท้านารีเหลืองกระบี่เอาไว้ครับผม
บังหมาดใช้สถานที่ภายในบ้านของตัวเอง

ด้วยการสร้างโรงเรือนเพาะชำขนาดใหญ่

โดยปัจจุบันมีต้นกล้าของกล้วยไม้รองเท้านารี

นอกจากนี้ยังมีกล้วยไม้สายพันธุ์อื่นอีกมากมาย

หลังจากที่ผมพาไปชมโรงเพาะกล้วยไม้รองเท้านารี

ตอนนี้บังหมีดและก็บังหมาดนั้นจะนำผมมา
นำต้นกล้านี้มาคืนสู่ธรรมชาติบริเวณเขาช้างหมอบนะครับ
แล้วก็ด้านหลังผมนี่จะเห็นได้ว่ามีพันไม้ของรองเท้านารีเหลืองกระบี่จำนวนมากนะครับ
และจุดตรงนี้ครับผมก็จะปลูกพวกเขาคืนสู่ธรรมชาติครับ

รองเท้านารีเหลืองกระบี่พบอยู่ตามภูเขาหินปูนที่อยู่ติดชายฝั่งทะเล
หรือตามเกาะที่มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน
ดอกเป็นดอกเดี่ยวขนาดดอก หกถึงเจ็ด เซนติเมตร
้านดอกยาวประมาณ๑๒๑๕เซนติเมตร

และมีจุดประขนาดใหญ่สีม่วงปนน้ำตาล
กลีบในแคบสีเหลืองเป็นมัน
ริมกลีบเป็นคลื่นงุ้มมาด้านหน้า

กระเป๋าสีเหลืองอมเขียวเป็นมันเงา
ออกดอกช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน
ก่อนที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ยครับ
สมมุติว่าหนึ่งกระถางจากที่เราขยายครับ
หนึ่งกระถางเนี่ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งกระถาง
เราขยายได้ตั้งแต่ สาม สี่ ห้า กระถาง
จากกระถางหนึ่งสิบหน่อเรามาขยายเป็นสองหน่อสามหน่อ

ส่วนหนึ่งไว้เป็นอาชีพเสริมของสมาชิกในกลุ่มขายเป็นอาชีพเสริม

ตัวอย่างเราก็มีอย่างที่กลุ่มทำอยู่ครับผม
พื้นที่บ้านอ่าวน้ำถือเป็นแหล่งอนุรักษ์
พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีสายพันธุ์เหลืองกระบี่ที่สำคัญและใหญ่ที่สุดของประเทศ
เพราะมีลักษณะภูมิประเทศที่เหมาะสมต่อการเจริญงอกงามของกล้วยไม้สายพันธุ์นี้
และการดำเนินโครงการยังเป็นการสนองพระราชสวนี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
ที่พระองค์ทรงตรัสไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูพันธุ์กล้วยไม้ โดยเฉพาะรองเท้านารี สายพันธุ์เหลืองกระบี่
โดยชุมชนอ่าวน้ำได้กำหนดให้วันที่ เก้า สิงหาคมของทุกปี เป็นวันจัดกิจกรรมคืนกล้วยไม้ถวายแม่ โดยเริ่มครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
และกิจกรรมนี้กลายเป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนแหลมสัก เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการคืนกล้วยไม้สู่ป่า
รวมทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงการศึกษาเรียนรู้และดูงานที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย ที่มีความสนใจเฉพาะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของธรรมชาติริมฝั่งทะเลอันดามันแห่งนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน